น้องนาดานะคะลูกสาวตัวน้อยของคุณกบสุวนันนี่แหละ
เธอเพิ่งจะแจ้งเกิดกับละครเรื่องแรกนะคะ

ต้องบอกว่าได้รับกระแสการตอบรับดีมากเลย
และคุณกบสุวนันก็มีโอกาสเดินทางมาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เธอจะปลื้มอกปลื้มใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆสำหรับน้องณดา
ลูกสาวของคุณแม่กบสุวนันนางเอกขวัญใจตลอดการ
ล่าสุดคุณแม่คนสวยได้แวะเวียนมาสวัสดีปีใหม่ถึงไทยรัฐทีวี
ก็ได้เผยถึงการประเดิมชิมลางงานละครของลูกสาว
ที่ได้ร่วมแสดงละครเทิดพระเกียรติเป็นครั้งแรก
ก็ดูเหมือนว่าจะได้สายเลือดคุณแม่มาเต็ม
แถมยังได้รับเสียงชมจากทีมงานไม่ขาดปาก
ทำเอาคุณแม่กบเป็นปลื้มเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งนี้คุณแม่ลูกสองก็ไม่ถึงกับสนับสนุนให้ลูกทำงานในวงการแบบเต็มตัว
แต่ก็คงจะเลือกตามความเหมาะสมของบท
และความพอใจของลูกสาวมากกว่าค่ะ
ก็ได้ เหมือนทาบทามกันไว้อยู่แล้ว
พอถึงเวลาที่มันจังหวะพอดีกัน
แล้วก็เป็นช่วงของละครเทิดพระเกียรติด้วยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออโชคดีนะดาโชคดีมาก
ที่ได้มีโอกาสที่ได้ทำละครเรื่องนี้
เพราะว่าก็บอกนาดาว่าแม่ก็ไม่ไหวนะไม่ได้

คุณพ่อก็โชคไม่ดีไม่ได้เล่นนะอะไรอย่างนี้

แล้วก็นักแสดงนักแสดงร่วมด้วย
เพราะว่าคือเด็กเพิ่งทำเป็นครั้งแรก

เพราะฉะนั้นเขาก็จะยังไม่ทำไม่ได้ดี
ขนาดเท่าที่คือขนาดเท่าที่ผู้ใหญ่ทำอะ

ถ้าเกิดเขาอยากเล่นก็ให้เล่น

แล้วเขาอึดอัดเขากดดันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะต้องมีบทที่ต้องแบบดราม่าร้องไห้หนัก
ก็อาจจะไม่รับเพราะเขาไม่ชอบ
เอาล่ะค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องนาดาว

เพราะว่าอาจจะมีละครเรื่องต่อต่อไปให้เราได้
แล้วแต่ว่าแม่กบก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูบทก่อนอาจจะไม่ได้แบบว่าวางว่าจะให้น้องเนี่ยเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวเพราะน้องก็ยังเด็กอยู่นะคะแต่ว่านี่ก็เป็นอีก
ใจนะแม่กบบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เล่นแต่ว่าให้ลูกเล่นเนี่ยแค่นี้ก็เป็นความสุขละ ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าคุณกบเองก็เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือด้านการแสดงแบบเยอะแยะมากมายฝากไว้หลาย
เรื่องเลยเหมือนกัน ใช่แล้ว คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมี
รายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป